มาดูอีกหนึ่งคลิปนะคะแต่ว่าทีนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่ต้องตรวจสอบ
เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วในพื้นที่จังหวัดตรังมีข่าวว่ามีขบวนการล่าพยูน
ล่าเนี่ยเอาทั้งตัวเลยนะคะเนื้อเนี่ยเอาไปรับประทาน
ซี่โครงของพยูเนี่ยเอาไปเป็นเครื่องรางของขลังนะคะเขี้ยวก็เอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลังเช่นกันนะคะ
ทีนี้และช่วงเวลานี้มีคลิปคลิปหนึ่งปรากฏออกมาในโลกโซเชียลมีเดียเป็นคลิปที่ฤาษี กำลังทำพิธีอยู่
และพิธีต่างนี้สิ่งที่สำคัญในพิธีก็คือกระดูกซี่โครงของพยูน
ฤษีระบุแบบนี้เป็นพิธีเมตตามหานิยม

คนทำแล้วคนจะรักคนจะหลงอะไรประมาณนี้นะคะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยจะต้องไปตรวจสอบว่าคลิปนี้เกิดขึ้นนานหรือยัง

ขบวนการล่าพยูในพื้นที่จังหวัดตรังหรือเปล่า
ทีนี้ตรวจสอบไปปรากฏว่าเป็นคลิปเก่านะคะ
คลิปนี้ที่เห็นเป็นคลิปเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้า
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงในคลิปกันสักนิดหนึ่งนะคะ สวย ถ้าแช่น้ำมัน
น้ำมัน หนูดูดนมแมว ให้บูชา จะได้
นี่แหละค่ะ บอกว่าซี่โครงพยูนไปชุบน้ำมันก่อน
แล้วเอามาทำพิธีบอกขั้นตอนของการทำพิธีเมตตามหานิยมนะคะ
คลิปนี้ค่ะเป็นผู้ที่อยู่ในคลิปเนี่ย
อ้างว่าตัวเองเป็นรือสีใช้ชื่อนะคะ
ว่ารือศรีสมพิษยานโสพี
กำลังอวดอ้างสรรพคุณเครื่องลางของ
ขลังน้ำมันพยูนมหาเสน่ห์
แล้วก็อ้างว่าทำจากกระดูกซี่โครงพยูนที่อยู่ในมือเนี่ยนะคะ

แล้วก็อ้างว่าใช้แล้วจะมีเสน่ห์

ซึ่งคลิปนี้มีคนเอามามอบให้

ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังให้ช่วยตรวจสอบหน่อยว่า
คนกลุ่มนี้จะไปเกี่ยวข้องกับ
ขบวนการล่าพยูนที่ตอนนี้กำลังมีข่าวอยู่หรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเลยค่ะพบนะคะ
พบว่าคลิปนี้ถูกเผยแพร่จริงในยูทูป
แต่ว่าเป็นการเผยแพร่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย

คลิปนี้ทั้งหมดความยาวประมาณสี่นาทีนะคะ
ซึ่งใครที่จะเข้าไปดูในยูทูปนะคะ
คำว่านางเงือกกระดูกปลาพยูนรือศรีสมพิษ
ก็จะได้เห็นคลิปนี้ปรากฏขึ้นมานะคะ
ฤษีตนนี้อ้างว่ากระดูกพยูนนี้
เกจิอาจารย์หลายคนนิยมนำมาทำน้ำมันมหาเสน่ห์
สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองทำให้คนรักคนหลง
ซึ่งได้มาจากลูกศิษย์คนหนึ่ง
จึงได้นำมาแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์คนอื่น
ที่ร่วมทำบุญในงานไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อย

ถ้าใครทำบุญหนึ่งหมื่นจะได้หนึ่งขวด
พร้อมกับลงเบอร์โทรศัพท์เอาไว้เสร็จสับเลยใต้คลิป
นายสิริพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะ
บอกว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องงมงาย
ทำมาแต่งตัวเป็นรือสีแล้วอ้างว่า
เอากระดูกพยูนมาทำน้ำมันพยูนเป็นเมตตามหานิยม

ไม่ต่างจากการเร่ขายยาสมัยก่อน

ขบวนการล่าพยูนพยูนหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ว่าพูดถึงคลิปนี้กันค่ะ
ปลาพยูนแต่ไม่ใช่เขี้ยวพยูน เนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเก็บได้มาเนี่ยอันเนี้ยมีอะไร

ดูแล้วมันไม่น่าจะมีคุณภาพแล้วนะ
ก็เรียกปลาไปอยู่เรียกอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไปพูดอะไรเชิง

แล้วเอามาทิ้งอะไรนะครับ อันนั้นก็กลุ่มนั้นก็ส่งมาให้ผม ก็ผมก็แชร์ต่อให้ท่านผู้การละ
อ่านแล้วแต่แกไม่ได้ว่าอะไรเดี๋ยว ท่าน ไปแยกวัด เนปาล
บอกนะคะบอกว่าคนที่ส่งคลิปมาให้
ขอให้ตรวจสอบไปถึงขบวนการล่าพยูนทำเครื่องลางของขลัง

ที่ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
ส่งชุดสายสืบลงไปตรวจสอบแล้ว
หากพบว่ากระทำความผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย

เรื่องแรกจะต้องตรวจสอบก่อนว่าที่อยู่ในมือรือสีตนนี้
เป็นกระดูกพยูนเป็นซี่โครงพยูนจริงหรือเปล่า

ถ้าไม่จริงอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นการโฆษณาหลอกลวง
แต่ถ้าจริงมาจากไหนเอามาได้ยังไง
นั่นสิฮะอยู่ในขบวนการล่าหรือเปล่ากลับไปว่ามีการล่า
ตั้งแต่หกปีที่ผ่านมาหรือเปล่าใช่ไหมครับต้องตรวจสอบย้อนหลังไปด้วย